ผู้เสียหายเป็นผู้หญิง เธอเป็นเจ้าของบ้าน ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคนแปลกหน้าครับ บุกเข้ามาในบ้านขึ้นมาชั้นสองจะข่มขืนเธอครับ แล้วก่อเหตุแบบอุกอาจแบบนี้ พอมีคนมาเริ่มมาช่วยเขาหนีไป หลังจากนั้นย้อนกลับมาจะก่อเหตุอีก ค่ะ
นะฮะ ไปแล้วครับ ผู้ก่อเหตุลูกศรสีแดงชี้อยู่เมื่อกี้นี้ แถวแถวพุ่มไม้ รถตำรวจลงไปถึงปั๊บลงจากรถ
เข้าไปชาร์จตัวทันทีและจับกดลงพื้นเลยครับ
จับคนก่อเหตุกดลงพื้นหลังจากนั้นก็ควบคุมตัวนะฮะ
นี่ฮะจังหวะนี้ครับ ไม่ดิ้นแล้ว ค่ะ
ตอนแรกมาเดินด้อมมองอยู่หน้าบ้านของผู้เสียหาย
ผู้หญิงเขาก็กลัวสิครับ ตอนนี้นอนนิ่งแล้วนะฮะ
จับตัวได้เรียบร้อยครับนาทีที่ตำรวจชุดสืบสนท่าข้าม
ส่วนที่กำลังกับชุดสืบตำรวจนครบานเก้าครับ
จับกลุ่มตัวนายอัศกรหรือว่าในกอล์ฟอายุ สามสิบสี่ ปี
คนที่นอนอยู่บนพื้นนี่นะครับเสื้อสีน้ำตาล
กางเกงขายาวสีขาวเนี่ยมือไพร่หลังเอาไว้
จับตัวได้ภายในซอยพระรามสอง สี่สิบสาม เขตจอมทองกรุงเทพครับ
และนำตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพักท่าข้าม
ต้องจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้แล้วพาตัวไปสอบปากคำ
ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ

มีข้อความด้วยบอกว่ารูปคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์บุกเข้าบ้าน
เข้าไปข่มขืนเจ้าของบ้านถึงในบ้านชั้นสองโชคดีมีคนมาเห็นก่อน
ใครพบเห็นระวังกันด้วย นี่ครับโพสต์เต็มๆ
มีทั้งคลิปมีทั้งภาพนิ่งมอเตอร์ไซค์ก็มีแฮชแท็กบุคคลอันตราย
ส่วนภาพวงจรปิดเป็นหลักฐานสำคัญเป็นหลักฐานเด็ดครับ
ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ช่วงเช้า ห้า สิงหาคมคือเมื่อวานนี้
โมงห้านาทีเมื่อกี้นี่พอจะเห็นแวบใช่ไหมครับ
น้องผู้เสียหายวิ่งมาแบบนี้นะครับ
ที่เขาวิ่งนี่คือวิ่งลักษณะสวมกางเกงขาสั้นเพียงตัวเพียงตัวเดียวด้วยนะ
น้องผู้เสียหายวิ่งในลักษณะคือสวมกางเกงขาสั้นแค่ตัวเดียว
แล้วมีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินดำไม่ติดป้ายทะเบียนเนี่ยขี่ตามมาครับ
ถ้าดูไม่ทันให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะ
อันนี้เราพยายามดึงภาพให้ช้าลงนะจังหวะนี้น้องผู้เสียหายเขาวิ่ง
และหลังจากนั้นครับก็จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุเนี่ยขี่มา
มือซ้ายของคนก่อเหตุนั้นอุ้มเสื้อผ้าของตัวเองเอาไว้ด้วย เหมือนเสื้อ
จะไม่ได้ใส่หรือเปล่าใส่แค่กางเกงตัวเดียวเองมั้งครับเนี่ย นี่ฮะภาพไปต่อได้เลยครับ
คนร้ายสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวมือซ้ายอุ้มเสื้อผ้าตัวเองเอาไว้นะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ชายคนที่ก่อเหตุบุกเข้าไปที่บ้าน
หลังหนึ่งจะข่มขืนผู้เสียหายแล้วหลบหนีนะ แต่ว่าในกอล์ฟคนก่อเหตุย่ามใจ
ถุงนั้นใส่อะไรบางอย่างแล้วเดินไปที่บ้านผู้เสียหายเอาไปใส่ตระก้าเอาไว้
เอาไว้เอาไปหยอดใส่ตระก้าเอาไว้แบบนี้
แล้วออกไปครับพอผู้เสียหายเขามาดู
อ้าวนี่ของคนที่เขาบุกเข้ามาในบ้านนี่
ของในกอล์ฟแน่นอนเพราะว่าในถุงนั้นมีขนมมียา
แล้วมีจดหมายน้อยเขียนเอาไว้ครับ
เขียนข้อความเอาไว้ว่าพี่ซื้อขนมมา
ขอโทษนะครับอย่าลืมกินยาด้วยนะครับ
ถ้ามีอะไรที่พี่ช่วยได้
ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้แล้วก็มีหมายเลขเอาไว้ฮะ

คือเอาขนมมาเอายามาเพื่อขอโทษ

และถ้าช่วยอะไรได้โทรได้เลยที่เบอร์นี้
ทิ้งเบอร์เอาไว้ผู้เสียหายพอได้กระดาษแผ่นนี้ปั๊บ

ก่อนจะโทรไปเบอร์มือถือเนี่ยกด หนึ่งเก้าหนึ่ง ก่อนเลยครับ
บอกตำรวจมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้

นี่เขาเอาของมาให้มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย

ให้ผู้เสียหายบอกกับในกอล์ฟว่า
ช่วยเอายามาเพิ่มให้อีกหน่อยได้ไหมเย็นวันนี้

มาตามสัญญานี่ไงตรงหน้าบ้านนี้
มาให้จริงครับเอายามาให้เพิ่มครับ

ก็เลยปิดล้อมเข้าจับกลุ่มเลยครับ
เข้าจับกลุ่มตัวได้ไหนดูซิเอาอะไรมาเนี่ย
รอบนี้เอายาลบรอยแผลเป็น

เอามาให้ใส่ตระก้าหน้าบ้านเอาไว้

แต่ว่าตอนก่อนทำทำไมไม่คิด ให้ดี นั่นน่ะสิ

พาไปสอบปากคำที่โรงพักท่าข้ามนะครับ

จังหวะหนึ่งนักข่าวของเราพยายามจะถามนะ
ทำแบบนี้ทำไมจู่คุณบุกเข้าไปในบ้านเขาเลย
สุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยไม่พูดเลยครับ
เดินออกมาจากบ้านไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยครับ
แล้วก็มาขึ้นรถคุมตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพัก

แล้วก็ได้ข้อมูลจากญาติของผู้เสียหาย
บอกว่าผู้เสียหายเนี่ยอายุยี่สิบสี่
ทำงานราชการแล้วคนก่อเหตุ

นี่ฮะ นี่คือก่อนก่อเหตุนะครับ เหมือนมาเดินวนไปเวียนมา เดินผ่านไป
ลองดูซุ่มดูอะไรอย่างนี้ค่ะ บ้านมีใครอยู่ไหม ก่อเหตุได้สะดวกหรือเปล่าเดินผ่าน
ไปผ่านมาอยู่แบบนี้ครับเหล่านี้คือเป็นภาพวงจรปิดที่
หลักฐานเอาไว้ได้ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วผู้เสียหายมักจะ
เดินจากปากซอยกลับเข้าบ้านเป็นประจำ
ระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลมากนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้คนก่อเหตุอาศัยจังหวะที่
ซุ่มดูซุ่มมองและค่อยสะกดรอยตาม
รู้ว่าอ๋อบ้านหลังนี้

แล้วก็เข้าไปในบ้านเลยครับเพื่อจะก่อเหตุ

น่ากลัวคือเขาใช้มีดจี้แล้วบีบคอผู้เสียหาย
ก่อนที่น้องชายผู้เสียหายจะมาช่วย
แล้วคนก่อเหตุพยายามเอามีดจะฟันน้องชายผู้เสียหายด้วย
ก่อนจะหลบหนีไปก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ฮะ

เพราะว่าคนก่อเหตุมีมีดด้วยไงฮะ
แล้วตอนที่จังหวะเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกมาเนี่ย
เสื้อผ้าเนี่ยใส่แค่กางเกงไงเสื้อไม่ได้ใส่ไง
อุ้มเสื้อเอาไว้ในมือนี่ฮะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้
ชาวบ้านในพื้นที่นั้นคุณนุสราบอกว่า
อันนี้น่ากลัวมากเลยนะฉันก็เป็นผู้หญิงนะ
มาดูการจับกลุ่มคนร้ายเนี่ยถ้าจับไม่ได้นี่หวาดกลัวมากเลย
แล้วเห็นว่าคนร้ายเขาเพิ่งมาเช่าบ้านอยู่ด้วย
อยู่ชุมชนแห่งนี้แหละแต่อยู่ถัดไปอีกซอยหนึ่ง
เท่าที่รู้บ้านคนร้ายจะมีวัยรุ่นมาเกาะกลุ่มอยู่ด้วยกันช่วงกลางคืน
แล้วที่ผ่านมาก็สร้างความเดือดร้อน
พอเห็นมีการโพสต์แชร์ต่อกันไป
แฮชแท็กบุคคลอันตรายจำได้ใช่ไหมครับ
ที่มีพลเมืองดีเขาโพสต์ข้อความ
โพสต์ภาพนิ่งต่างเอาไว้ว่าเตือนภัยให้ระมัดระวังเนี่ย
บอกจำได้เลยพอเห็นโพสต์นี้ปั๊บ
คนนี้เลยเธอจำแม่นเลยฮะ
ไม่รู้จักเขาอะเห็นมีแต่วัยรุ่นขับรถ เข้าออก ประมาณน่าจะประมาณเดือนหรือเดือนกว่าๆไม่ นานเนี่ย ใช่แต่เขาไม่ได้เขาก็แค่ขับรถเข้าออกบ้านเขาขับเข้าขับออกขับเข้าขับ ออกกับ ใคร มาอยู่ได้ประมาณ กี่เดือนแล้วพี่ ไม่นานนี้เอง ที่อยู่เรารู้ ว่าคนที่มาอยู่แถวแถวบ้านเราเพิ่งมาอยู่มีพฤติกรรมนี้รู้สึกไง ก็รู้สึกไม่ดีอะพี่รู้สึกไม่ดีก็เลยเนี่ยตอนนี้ก็เลยพอจับแล้วโล่ง
แล้วบ้านพี่อะนะโล่งเปิดตลอดเพราะที่บ้านก็ซักรีด
เราก็เลยกลัวไงพอจะจับได้เราสบายใจนี่ไง
เลยมาดูนี่ไงว่าน่าจะใช่

เปิดบ้านเอาไว้เนี่ยถ้าเกิดคนแปลกหน้า
จู่เข้ามาก่อเหตุได้ง่าย

พอตำรวจคุมตัวคนร้ายไปบันทึกการจับกลุ่มที่โรงพักท่าข้ามได้แล้ว
ก็เชิญผู้เสียหายไปชี้ตัว
นี่นะฮะที่เราเบลอเอาไว้นะใส่เสื้อสีดำ

เบื้องต้นตรวจสารเสพติดในร่างกายผู้ก่อเหตุ

เจ้าตัวไม่ได้ให้ความร่วมมือในการสอบปากคำใดเลย

ใช้คำว่าหัวหมอก็ว่าจะก็ว่าได้
เขาบอกกับตำรวจว่าผมจะพูดหรือไม่พูด

พอไปไล่เช็คประวัติย้อนหลัง
กอล์ฟนั้นเคยติดคุกมาแล้วสามครั้ง

หลังจากนี้ตำรวจก็จะส่งตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
สอบปากคำเพิ่มเติมก่อนแจ้งข้อกล่าวหา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ชาวบ้านน่าจะสบายใจขึ้นนะ ฮะแบบนี้ ค่ะ